ทีนี้เรากลับมาดูที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กันหน่อยค่ะ
ยังมีอีกหลายประเด็นที่เราต้องตามกันต่อนะคะ

ซ่อมรุ่นน้องสาหัส สามพลทหารรับผิด
คราวนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่พลทหารเป็นเหยื่อของการโดนซ่อม
แต่ต้องอธิบายว่าการโดนซ่อมซ่อมจากหน่วยฝึก

ใช่แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้พลทหารถือว่าอาการก็สาหัสค่ะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีโอกาสรอดชีวิตเนี่ย
อาการของพลทหารคชาพระชะอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดหน่วยทหารแห่งหนึ่งที่ลบบุรีค่ะ
คือคุณหมอแจ้งข้อมูลกับทางครอบครัว
บอกว่าตอนนี้คนไข้คือพลทหารคชาสมองบวม
โอกาสที่จะหายเป็นปกติเพียงแค่ร้อยละสามสิบ
แล้วก็ตอนนี้คือคุณหมอก็ต้องฟอกไต
เอ็กซาเรย์ดูสมองรวมถึงม่านตาย
ยังไม่มีการตอบสนองคืออาการยังไม่ดีขึ้น
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหายใจด้วยตนเองได้
คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วก็บอกกับญาติเอาไว้ด้วยว่าจะต้องทำใจเอาไว้ล่วงหน้า
ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้

หรือถ้าฟื้นขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนเดิม

เนื่องจากหัวใจหยุดเต้นไป สองถึงสาม ครั้งนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็มีรายงานมาด้วยบอกว่า
ตอนแรกญาติก็เตรียมตัวที่จะทำเรื่องส่งตัวพลทหารคชา
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพราะว่าที่นั่นก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ครบครัน
กว่าที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลที่พลทหารคชานอนรักษาตัวอยู่
ก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเฝ้าอยู่หน้าห้องประมาณห้านาย
คือคอยดูแลครอบครัวของพลทหารคชาอย่างใกล้ชิดเลย
ส่วนพลทหารสามนายที่ยกมือไหว้เป็นใครอย่างไร
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่อยไล่เลี่ยงกันไปนะครับ
เพราะตอนนี้จริงแล้วเมื่อกี้เราเริ่มต้นด้วยการเล่าข่าว
บอกว่าพลทหารคชาอยู่เป็นทหารเกณฑ์สังกัดหน่วยทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีใช่ไหม
คือเขามีการเปิดเผยชื่อหน่วยมาหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็คือ
สังกัดกองพันที่สามกรมฐานราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์รสามสิบเอ็ดพันสามรอจังหวัดลพบุรีนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพว่าเป็นพลทหาร สาม คนที่ยกมือไหว้อยู่เนี่ยนะคะ
คุณแม่ของพลฐานคชาเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์
บอกว่ารุ่นพี่ทั้งสามคนที่ก่อเหตุมายอมรับว่าได้ทำร้ายพลทหารคชา

ก็เลยอาศัยจังหวะในช่วงเวลากลางคืนที่พลทหารนายอื่นหลับหมดแล้ว
รวมถึงไม่มีผู้บังคับบัญชาอยู่ในเรือนนอนเนี่ย
รุ่นพี่ทั้งสามเรียกพลทหารคชามาซ่อม
เท่ากับเป็นการซ่อมของรุ่นพี่กับรุ่นน้องเอง
ไม่ใช่ของทางหน่วยงาน
ซึ่งสิ่งที่รุ่นพี่สั่งให้ซ่อมเนี่ยคือให้ทำท่าหัวปักพื้น
แต่ว่าจุดที่ทำท่าหัวปักพื้นอันนี้คุณแม่ไม่แน่ใจนะคะ
ว่าจะเป็นพื้นปูนหรือว่าพื้นย่ายังไง

แล้วก็ระหว่างที่พลทหารคชาเนี่ยกำลังอยู่ในท่าหัวปักพื้นเนี่ย
รุ่นพี่ทั้งสามคนก็มาทำร้ายร่างกายคือเตะไปที่ชายโครงครับ
พลทหารคชาล้มไปนอนกับพื้น
แล้วรุ่นพี่ทั้งสามคนก็รุมทำร้ายจนทำให้พลทหารคชา

เดี๋ยวฟังเสียงแม่ที่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ตัวรุ่นพี่บอกไหมครับว่าคุณแม่ว่าว่าว่า
ทำลงวินัยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิดจากอะไร

ตอนลงโทษนี่เขาได้เล่าให้ฟังไหมค่ะแม่ว่า

ไหมคะ ไม่จ้ะเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่ไม่รับรู้ เพราะว่าเขาแอบเพราะว่ามันช่วงเวลานั้นมันจะเป็นเวลานอนของ น้องอะค่ะ

คุณแม่ครับที่บอกว่าลงโทษนี่มียังไงบ้างลักษณะต่อยตีกระทืบอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกกับนายมานี่หมายความว่าอย่างไรนะครับ
เพราะว่าคุณแม่บอกขณะที่คุณแม่ไปเฝ้าอาการน้องอย่างใกล้ชิด

พันโทคนหนึ่งโทรศัพท์ติดต่อมาพูดคุยกับคุณแม่
รับว่าพลทหารคชาไม่ได้น็อกเอง
มีพลฐานรุ่นพี่สามคนรุมซ่อม
และตอนนี้สามารถจับกลุ่มทั้งสามคนขังคุกทหารไว้แล้ว
เรื่องต้นทั้งสามคนยอมรับสาภาพว่าซ่อมรุ่นน้องจริง
โดยนายทหารคนดังกล่าวหมายถึงยศพันโทที่โทรมาคุยกับคุณแม่เนี่ยนะ
ก็ย้ำกับคุณแม่ว่าจะรักษาพลทหารคชาและดูแลอย่างเต็มที่
แต่ขอร้องไม่ให้เป็นข่าว
และท้ายที่สุดนายทหารยศพันโทก็ต้องถูกเปิดเผยอยู่ดีคุณ
ก็คือเป็นผู้บังคับกองพันธุ์
ใช่ค่ะผู้บังคับการกองพันที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
ก็คือพันโทมนชัยยิ้มอยู่นั่นเอง
ใช่นะครับก็ในฐานะผู้บังคับบัญชาของทั้งผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ผู้กระทำความผิดนะครับ
เมื่อวานี้พร้อมทั้งนายทหารพระธรรมนูล
มากราบขอขมาพ่อแม่ของพลฐานคชา
เลยเป็นภาพของสามพลทหารที่มายกมือไหว้ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับ

แล้วก็ตอนที่มากราบขอขมาเนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนหนึ่งพยายามกันไม่ให้ผู้สิทธิ์ข่าว

ก่อนที่จะมีการนำตัวสามพลทหารไปสอบสวน
และต่อมานะครับพันโทมนชัยยิ้มอยู่ก็เปิดเผยบอกว่า

ระบุว่ามีการซ่อมจนบาดเจ็บสาหัส
แต่เป็นการทะเลาะวิวาดกันเอง ค่ะ
ยินดีที่จะนำคนที่กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ
เรื่องนี้ไม่ได้ปิดบังความผิดตั้งแต่ต้น
เป็นความผิดส่วนตัวนะครับเป็นความผิดของการทะเลาะเบาะแว้งกัน
พลทหารทั้งสามนายก็สารภาพว่าเป็นผู้กระทำ
โดยเป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างพลทหารด้วยกันเอง
ผมขอยืนยันพบพันธ์บอกแบบนี้
ไม่ได้เป็นการปกปิดการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชา
แต่เราทำตามกฎหมายทุกอย่าง
และครอบครัวพลฐานคชาที่ได้รับบาดเจ็บ
จะยังดูแลลูกชายของเขาเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชา
กองพันธุ์นี้ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และจะดูแลน้องให้ดีที่สุด
คุณแม่ของน้องก็บอกนะว่ายังรอปฏิหารอยู่
ถ้าสมมุติเกิดว่าลูกกลับมาลูกหายกลับมา

แล้วก็จะให้ไปกลับไปทำงานที่ครอบครัว

เพราะว่าผลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์บอกว่ารับรู้เรื่องนี้แล้วนะครับ
แล้วก็เท่าที่ทราบคือเท่าที่รับรายงานก็คือ
ไม่ใช่เป็นการซ่อมของหน่วย

เพราะว่าระบบซ่อมต่างยกเลิกไปนานแล้วไม่มีแล้ว

แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบหลังจากนี้
ถ้าเกิดว่าผิดจะให้ดำเนินคดีทั้งแพ่งแล้วก็อาญานะคะ
แล้วก็บอกที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างที่มีความขัดแย้งในกลุ่มทหารด้วยกัน
แต่ถ้าใครผิดก็ต้องดำเนินการทั้งวินัยและอาญานะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าก็เป็นพาดหัวใหญ่พาดหัวหนึ่งในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ